เราไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หญิงสาวคนหนึ่งเขาไปแจ้งความที่
สพบังละมุงจังหวัดชนบุรี บอกว่าถูกสามีกับ ภรรยาหลวง
มาเอาลูกวัยสิบเดือนของเธอไป พอตามทวงคืนก็ถูกทำร้ายร่างกาย
จนบาดเจ็บสะบักสบอมนะครับผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
เอาเป็นว่าชื่อนางสาวพิมก็แล้วกัน ไปแจ้งความกับตำรวจสพบังละมุง
ในสภาพเลือดโชคหน้านะฮะโดยบอกว่าถูกแฟนนุ่มแล้วก็ภรรยาที่เป็นภรรยาหลวง
ของแฟนนุ่มเนี่ยมาเอาลูกสาววัยสิบเดือนของเธอไป
แล้วพอเธอตามไปทวงลูกคืนกลับถูกรุมทำร้ายอย่างหนัก
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบห้าเมษายนนะฮะ วันนี้คุณณัฐพงษ์เรียบสันเทีย
ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับหญิงสาวผู้เสียหายนะครับ
บอกว่าเมื่อเช้าวันที่สิบห้าเมษา สามีชื่อว่านายชาติ
อายุสี่สิบสองปีได้ส่งข้อความทางแชทไลน์ชวนให้เธอไปที่บ้านของเขา
ซึ่งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี นี่ฮะเธอมีหลักฐานแบบนี้นะครับ
แล้วเธอก็ขับรถไปหา แล้วเมื่อขับรถไปถึงบ้านของสามี
ไม่เจอใครอยู่ที่บ้าน ขณะที่ตอนนั้นเธอบอกว่าในชาติสามีกับนางเกด
ที่เป็นภรรยาคนแรกภรรยาหลวงของสามี
เธอบอกว่านางเกียรติเนี่ยอายุหกสิบสองนะสามีสี่สิบสองเธออายุ
ตอนนั้นเนี่ยในชาติกับนางเกดเดินทางมาที่บ้านของเธอ
เธอเนี่ยออกไปหาในชาติที่บ้านแต่ในชาติกับนางเกดภรรยาเนี่ย
มาที่บ้านของเธอซึ่งอยู่ที่บังละมุง
แล้วก็อุ้มเอาลูกสาววัยสิบเดือนของเธอไป
โดยบอกกับพี่เลี้ยงว่าจะเอาเด็กไปหาย่าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวพามาส่ง
จากนั้นทั้งคู่ก็อุ้มลูกสาววัยสิบเดือนของเธอไป
เอาตะกร้าขวดนมไปด้วย
ส่วนตัวแม่เด็กก็คือนางสาวพิมที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ระหว่างนั้นเธอก็ยืนรอในชาติอยู่ที่บ้านที่ศรีรชา
แต่บ้านของเธอเนี่ยอยู่ที่บังละมุงนะครับ
แล้วอยู่ในชาติสามีก็ไลน์มาหาอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับบอกว่าตอนนี้เอาลูกออกมาจากบ้านแล้วนะ
เดี๋ยวจะพาไปบ้านย่าซึ่งอยู่ที่
อำเภอพัฒนานิคมที่จังหวัดระยอง
ก็ รู้ว่านายชาติเนี่ยอยู่กับนางเกดภรรยาหลวง
แล้วก็บอกว่าให้เอาลูกมาคืนเธอ
เพราะว่าลูกเธอเนี่ยกลัวคนแปลกหน้า
แต่ว่าในชาติกับนางเกดเนี่ยได้ส่งโลเคชั่นให้เธอตามไปเอาลูกคืน
ที่บ้านย่าอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดระยอง
เธอก็รีบเดินทางไปโดยไปกับพี่เลี้ยงของลูก
พอไปถึงบ้านแม่ของในชาติเธอบอกว่าเธอก็รีบลงไปหาลูก

แต่กลับถูกแม่ของในชาติตัวในชาติแล้วก็นางเกดภรรยาหลวงด้วย
รวมทั้งลูกบุญธรรมของนางเกดแล้วก็คนงานของแม่ในชาติ
รวมแล้วห้าคนนะฮะตัวละครเยอะหน่อยนะฮะ
ก็มารุมล้อมเธอไว้แล้วก็รุมทำร้ายเธอทั้งเตะทั้งต่อย
ระหว่างถูกทำร้ายเธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงในชาติสามีพูดขึ้นมาว่า
ให้เอาเธอให้ตายเลยนี่ฮะส่วนแม่ของนายชาติบอกว่า
ไม่ขอยอมรับเธอในฐานะที่มาเป็นเมียน้อยนี่ฮะ
เธอก็รีบไปวิ่งไปหาลูกอุ้มลูกจะพาลูกออกมา
แล้วก็สามารถพาลูกออกมาได้ก่อนที่จะไปแจ้งความกับตำรวจ
แต่เมื่อมาแจ้งความกับตำรวจท้องที่ในจังหวัดระยอง
ตำรวจกลับไม่รับแจ้งความโดยบอกว่า
เป็นเรื่องในครอบครัวให้ไปเจรจากันดี
เธอก็เลยพาลูกกลับบ้านก่อนนะฮะบ้านอยู่ที่ ชนบุรีนะครับ
แล้วก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลจากนั้นจึงไปแจ้งความ
หญิงสาวคนนี้บอกว่าเธออยู่กินกับนายชาติ แล้วก็มีนางเกดเนี่ยเป็นเมียหลวง
แต่ก็อยู่ด้วยกันโดยรับรู้กันทั้งสามคนอยู่กันแบบเปิดเผยด้วยสามคนผัวเมียนะ
ไปไหนมาไหนก็ไปกันแบบเนี้ยสามปีแล้วแต่เธอไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอยู่อยู่
ครอบครัวของในชาติสามีเธอกับตัวภรรยาหลวงถึงจะไม่มายอมรับอะไรเธอตอนนี้
ผ่านมาสามปีแล้ว เธอบอกว่าอยู่ด้วยกันมาถึงขั้นไปสาบานหลายที่มากนะ
ว่าเราจะอยู่กันสามคนแบบนี้จะรักกันตลอดไปอะไรแบบเนี้ย แล้วอยู่ดีมาไม่ยอมรับอะไรตอนนี้
แล้วถึงขั้นมาเอาลูกเธอไปแล้วก็หลอกให้เธอไป แล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอ
สิ่งที่เจอคือมีภรรยาคนแรกที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะ แล้วก็ลูกบุญธรรม
แล้วก็แม่ของสามีและอีกสองคนคือคนงาน
ใช่ พอลงรถปุ๊บ เขาใส่หนูเลยอะห้าลุมหนึ่งอะพี่
อย่างสภาพที่เห็นเลือดอาบหนูไม่สู้หนูสู้ไม่เป็น
พี่ดูเล็บหนูหนูไม่ได้สู้ไม่มีการต่อสู้
หนูไม่มีหักเลย หนูไม่สู้เพราะว่ามันโหดร้ายมาก
คือคำพูดที่เขาพูดกับเราคือมันสะเทือนจิตใจมากเลยนะ
แฟนหนูเขาบอกว่าเอาให้ตายฆ่าให้ตายไม่อยากยิงด้วยมือของตัวเอง
ส่วนแม่ผัวก็ใช้คำพูดที่แบบรุนแรงคือแบบเมียคนที่สองแบบมึง
ไม่อยากรับเป็นลูกสะพ้ายหรอกอะไรอย่างนี้
ใช่เรารับกันได้ทุกวันคือวันเว้นวันเมียหลวงจะมาส่งมา
เมียคนแรกอะ อ่ามาส่งมาหาหนู ซึ่งรับกันได้ไงพี่
เขาไม่ให้ข้อมูลนะครับอ่าแต่ก็มีนางเกดนะภรรยาหลวงเนี่ย
ก็พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ทนายที่ฝั่งภรรยาหลวงเขาบอกเนี่ยก็บอกว่าทั้งสองฝั่งเนี่ย
ก็คือตัว ภรรยาหลวงเองเนี่ยเขาไม่ได้ยินยอมตั้งแต่แรกนะ
ที่จะยอมรับหญิงสาววัยยี่สิบเจ็ดอันนี้ทนายของภรรยาหลวง
ที่ชื่อนายเอกสิทธิ์ศรีสังเขาบอกอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็บอกว่าตอนนั้นนางเกดก็รักเข้าใจในตัวสามี
อนุญาตให้มีภรรยาเพิ่มอีกคนนึงได้แต่มีเงื่อนไขว่าต้องแบ่งเวลา
อย่าให้มีปัญหาระหว่างสองบ้านปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นอย่างที่
นางสาวพิมให้ข้อมูลเรื่องทั้งหมดทนายบอกว่าเกิดช่วงประมาณ
วันที่สิบเมษานางสาวพิมเนี่ยได้แชทไลน์มาขอเงินค่านมลูก
อายุสิบเดือนเนี่ยลูกของเธอกับนายชาติเนี่ยของนางสาวพิมกับนายชาติ
ขอเงินสองพันตอนนั้นในชาติก็เอาเงินมาให้หลังจากได้เงินไปก็ทะเลาะกัน
หาว่าในชาติไม่ค่อยมาหาไม่มีเวลาให้ ทำไมไม่ค่อยมาหาลูกบ้าง
ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันวันที่สิบห้าในชาติปรึกษากับนางเกดภรรยาหลวง
เป็นห่วงว่านางสาวพิมจะเลี้ยงลูกไม่ดีเลี้ยงลูกไม่ได้
ก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวจะเอาเด็กมาเลี้ยงเอง ก็จะรอจนกว่า สถานการณ์ดีขึ้นอะไรพวกนี้นะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะเอาเด็กมาเลี้ยงเองนะครับสุดท้าย พอมีโควิดสิบเก้าอะไรพวกนี้
แล้วนางพิมก็ขาดงานขาดรายได้ เขาก็กังวลว่าจะเลี้ยงลูกไม่ได้ไปกันใหญ่นะครับ
ก็เลยไปเอาลูกมาไม่ได้เป็นศึกชิงลูกอะไร ฝั่งนางสาวพิมก็โมโหแล้วก็ด่ากราดทุกคน
แล้วไปอารวาสที่บ้านพัก จนถึงบ้านแม่ของนายชาติที่ระยองอันนี้ทนายบอกนะฮะมันก็เลยเป็นปัญหาเกิดขึ้น
ส่วนเรื่องรุมทำร้ายห้าต่อหนึ่ง ทนายความของฝั่งฝ่ายชายกับภรรยาหลวงยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
เรื่องจริงคือนางสาวพิมไป ด่าว่านางเกดภรรยาหลวงทำให้ลูกสาววัยสิบเจ็ดปีของนางเกดไม่พอใจแล้วก็ทะเลาะกัน
เป็นการทะเลาะกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ คนที่อยู่ตรงนั้นอย่างในชาติแม่ในชาตินางเกดคนงานเขาแค่ไปช่วยห้ามเขาไม่ได้เข้าไปรุม
เข้ามาห้ามครับที่เขาให้ข่าวว่าห้าคนลุมเขาเนี่ยไม่เป็นความจริง
ถ้าห้าคนลุมจริงมีคนงานด้วยนะ ยังไงเขาต้องเข้าโรงพยาบาลเขาไม่ได้ขับรถออกมาหรอก
มีหลายเรื่องที่ ไม่เป็นความจริงนะครับแล้วก็ มีการบิดเบือนข้อเท็จจริง
เพื่อเรียกร้องความสนใจจากสื่อ เพื่อที่จะเอาเรื่องตรงนี้มาเป็นการต่อรองเรียกเงินนะครับ
มีข้อมูล ทางไลน์ทางอะไรหมดครับผม
เอาเป็นว่าตอนนี้เรื่องมันก็เป็นคดีนะฮะเพราะว่าฝ่ายของนางสาวพิมวัยยี่สิบเจ็ดเนี่ย
เขาแจ้งความที่สพบังละมุงเรื่องบุกรุกบ้านเขาแล้วก็พรากผู้เยาว์
คือเอาลูกวัยสิบเดือนเข้าไปแล้วก็แจ้งความที่สพพัฒนานิคมระยอง
เรื่องถูกทำร้ายร่างกายทั้งสองท้องที่บอกว่าเดี๋ยวก็จะคุยกันเรื่องคดีก่อน
จะเอายังไงจะรวมจะโอนไว้ที่ไหนอะไรยังไงไหม
แล้วก็จะให้ทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันต่อไป ค่ะ